คันนี้ขับมาตั้งแปดสิบกิโลเมตรแต่มีอะไรติดรถมาด้วย
ติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ด
นี่กู้ภัยกาฬสินธุ์เล็งอยู่เลย อะไรอะ มองเห็นไหมคุณผู้ชมฮะ ไอเหมียว เจ้าเหมียวครับ เออนี่ฮะหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์เลยรถคันนี้จอดอยู่แล้วกู้ อะไรอะ ดำดำอะ เหรอ โอ้

โปรงหน้ารถเนี่ยนะเจอไอ้แมวนี้โผล่อยู่ซุ้มล้อด้านซ้ายพยายามดึงตัวมาไม่ได้ครับต้องถอดซุ้มล้อออกไปก่อนแล้วก็จับตัวแมวน้อย

ครับเนี่ยออกมาแล้วพยายามเขี่ยมาเขี่ยมา

ก็ใจดีนะขอเอาแมวไปเลี้ยงเชื่อว่ามันมาให้โชคใหญ่ครับเอาทะเบียนแล้วกันเจ็ดสี่สองเก้าครับ

ระยะทาง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร แล้วก็ได้ยินเสียงเมียวเมียวเมียวร้องตลอดเมียก็ไม่น่าใช่น่าจะแมวครับ ค่ะ

งวดสิบหกพฤษภาเขาน่าจะไปซื้อตามทะเบียนนี่แหละนี่
ครับคุณผู้ชมร้อนก็เห็นเขาเข้าห้างกัน
มันก็อยากเข้าห้างด้วยเหมือนกันดูคลิปหน่อย

นี่แหละครับคุณผู้ชม นี่คือ ในห้างครับ
เป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อพระเกจินะครับ
อยู่ตรงแถวร้านเช่าพระน่ะ
ชั้นหนึ่งของห้างในสวนอุตสาหกรรมนวรรณครคลองหลวงปฐุมธานี

ตัวเงินตัวทองมันถูกหมาไล่กัดมานะครับ
ก็หนีเข้าทางประตูด้านหลังของห้างนะครับ
บังเอิญตอนนั้นมีคนนะครับเดินออกไป

ไปหมดเลยคุณผู้ชม น้องหมาสี่ตัวค่ะ วิ่งไล่กวดลูกตัวเงินตัวทองอยู่อะค่ะ คุณผู้ชมเขาเลี้ยง
น้องหมาชิสุไงข้าวของกระจัดกระจายหนึ่งในนั้นเนี่ยนะหนึ่งในน้องหมาเนี่ยนะเป็นหมา
ขาพิการด้วยแต่แหมมันก็ช่วยแบบเพื่อนเต็มที่เหมือนกัน
ค่ะ ตัวเงินตัวทองมันก็หนีกันสุดชีวิตสุดท้ายเนี่ยมันหนีไปซ่อนอยู่ในมอเตอร์ไซค์ของเจ้าของบ้าน แล้วทีนี้ก็ต้อง
กู้ภัยให้มาจับออกหน่อย บอกว่าเคยนี่นี่ตอนที่มันไปซ่อนอยู่เห็นไหมเห็นหางมันโผล่ออกมาไหมคะทีเนี้ยตัวเงินตัวทองน่ะมันเคยบุกมาแบบนี้แล้วนะแล้ว
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
โปรดติดตามตอนต่อไป